ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรายเดอร์ไปลวงสาวประเภทสองน้องก่อย่ามาแล้วก็เอาของแข็งทุบหน้าเขา
เงินเข้าไปแล้วก็โยนเขาลงน้ำตายทั้งเป็น

คุณผู้ชมแน่นอนครับเป็นเหตุการณ์สลดใจแล้วก็สะเทือนใจเป็นอย่างมาก
แต่มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ตัวผู้ต้องหาบอกว่านอนไม่ได้เพราะกลิ่นผู้ตายตามมาทั้งคืนเลย

เขาจำได้เพราะเขาก็อยู่ใกล้ชิดกันก่อนที่จะเสียชีวิตนะฮะ
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือภาพวงจรปิดวินาทีที่นายยุทธพลปิยะวิทยาการหรืออาร์ตวัยสามสิบหกปี
ขับรถเก่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้านย่านสายไหมเพื่อล้างคราบเลือดทำลายหลักฐาน
หลังก่อเหตุฆ่านายปิยดาสรกุลหรือน้องก่อย่าวัยยี่สิบเก้าปี
สาวประเภทสองแล้วนำร่างมายนทิ้งคลองตายทั้งเป็น
จากนั้นช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนายอาร์ตพร้อมแฟนสาว
ได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านกระทั่งตำรวจตามจับกลุ่มได้ที่บางแสนจังหวัดชลบุรี
ก่อนนำตัวส่งสารจังหวัดธัญบุรีนายอาร์ตบอกว่าขอโทษผู้ตายและครอบครัว
สาเหตุที่ทำลงไปเพราะต้องการเงิน

ยอมรับว่าหลังก่อเหตุนอนไม่หลับ
เพราะได้กลิ่นของผู้ตายตามไปถึงจังหวัดชนบุรี

และภรรยาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ขอโทษครับผมก็ขออภัยพ่อแม่เขาแล้วก็น้องเขา
เดี๋ยวผมอาจจะไป ชดใช้กรรมในในคุก
นะครับ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ใจถ้าย้อนเวลากลับไม่ได้ก็จะไม่ทำ
แล้วก็อยากบอกอาชีพนี้ว่าอาชีพนี้ก็อันตราย
เป็นงานที่อันตรายเสี่ยงต่อต่อแบบมิจฉาชีพ
อย่างตอนนั้นที่ไปเที่ยวเราได้สำนึกไหมคะ?
กับสิ่งที่เราทำหรือว่าก็ไปเที่ยวปกติ ก็อูคิดตลอดกิน

กลิ่นดำเห็นบางแสนเลย

กลิ่น ที่เขาแบบทำผมมา
นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
พานางอัญชลีสรกุลแม่ของน้องก่อย่า
เดินทางเข้ามาพบว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอความช่วยเหลือทางคดี
และอยากให้ตำรวจตรวจสอบว่า
นายอาร์ตเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
แม่ของน้องก่อย่าจุกอกต้องเสียเสาหลักครอบครัว
ไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาลงมือเพียงคนเดียว
และสาเหตุต้องการแค่เงิน
ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อยากจะแบบ ให้เขาได้รับโทษแบบสูงสุดไม่ใช่แบบอยู่ดีจะไปติดคุกเพราะว่าน้องกอย่าเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ดีดูแลครอบครัวมาตลอดเพราะไม่น่ามันได้รับผลกรรมขนาดนี้เลยทำไมต้องทำน้องขนาดนี้ เอาค้อนตีเขาโอ้ย มันไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็นมนุษย์นั่นน่ะเขาเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งอะ ที่ทำกับน้องได้ขนาดนี้
คดีนี้พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปรามาส
ผู้กำกับการสพคลองหลวงบอกว่า
ผู้ต้องหาไม่ประสงค์จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนพยานหลักฐานค่อนข้างสมบูรณ์
ทั้ง ดี เอ็น เอ ของผู้ตายในรถเก่งที่ผู้ต้องหาใช้
พยานแวดล้อมวัตถุพยานครบถ้วน
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน